การต่อสู้ของชาวบ้านแล้วก็เยาวชน
เพื่อที่จะปกป้องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในชุมชน
อย่างที่เกิดขึ้นกับกรณีของชาวบ้านตำบลเขาหลวง

ก็ได้มีการถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสั้น

ที่จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์
ถึงการต่อสู้ระหว่างชนชั้นในสังคมไทยค่ะ
เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้ในรายงานสิทธิเด็ก
ผ้าขาวท่ามกลางความขัดแย้งตอนที่สองค่ะ

ในชุมชนตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ที่ปูเสือล้อมวงผิงไฟ
นั่งชมฝีมือการแสดงของตัวเองผ่านหนังสั้น

ผลงานจากค่ายหนังสั้นเพื่อสร้างสรรค์สังคม

คณะศิลปศาสตร์เอกนิเทศศาสตร์
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
คิ้วเหลือใจไปเลยหนังสั้นความยาวเพียง สามสิบ นาที
แต่สามารถสะท้อนมุมมองปัญหาชุมชน
และวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างน่าติดตาม
โดยเนื้อหาถ่ายทอดการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย
ของชาวบ้านชุมชนรอบเมือง
มีแหล่งน้ำห้วยเหล็กต้นกำเนิดทรัพยากรธรรมชาติ
ที่เคยอุดมสมบูรณ์ของทั้งหกหมู่บ้าน
และบอกเล่าการต่อสู้เพื่อปกป้องท้องถิ่นของตัวเอง
ผ่านนักแสดงที่รับบทโดยชาวบ้านในชุมชน
ธีรพลอันมัยอาจารย์ที่ปรึกษาค่ายหนังสั้น
บอกถึงเหตุผลที่เลือกชุมชนแห่งนี้
ในการผลิตหนังสั้นและทำค่ายอาสา
เพราะเป็นพื้นที่กรณีตัวอย่าง
สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการอนุรักษ์
และรักษาทรัพยากรท้องถิ่นอันมีค่าของตัวเอง
ความสามัคคีของชาวบ้านและเยาวชน
แม้ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะแพ้หรือชนะก็ตาม

ให้คนในในพื้นที่ที่รับผลกระทบเนี่ย

แล้วก็ปลุกให้คนในชุมชนเองเนี่ย
รู้ว่าตัวเองไม่ได้สู้อย่างโดดเดี่ยว
สู้เพื่อปกป้องบ้านตัวเอง

เพื่อชีวิตของตัวเองแล้วก็ลูกหลานสืบไป

การทำเหมืองแร่ในพื้นที่ชุมชนของชาวบ้าน

ได้เป็นแรงผลักดันให้เยาวชนซึ่งเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานได้ออกมามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรในท้อง
ถิ่นของตัวเองมากขึ้น สะท้อนให้เห็นถึงสิทธิและความถูกต้องของเยาวชน

แสดงความคิดเห็นอย่างถูกต้องค่ะ
อุดมศักดิ์คุณมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า

อยากให้พี่นักศึกษามาทำกิจกรรมอีก
เพราะชาวบ้านและเด็กจะได้ความรู้
และตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรท้องถิ่นของตัวเองมากขึ้น
เช่นเดียวกับชาวบ้านคนอื่นที่ได้รับบทนักแสดง
ต่างรู้สึกดีใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิต
ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังสั้นเรื่องนี้
มันทำให้ผมรู้สึก ลุกขึ้นมาแบบปกป้องหมู่บ้าน
แล้วก็ใช้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ
ภูมิใจมากครับที่ได้มามีส่วนร่วม
ทำให้ บ้านเรามีคุณค่ามากเพิ่มขึ้นนะครับ
ก็ขอขอบคุณน้องมากนะครับ
ที่มา ช่วยเหลือหรือมาทำละคร สั้นๆ
ให้พวกชาวบ้านได้ดูกันนะครับ

ของการลงพื้นที่เก็บข้อมูลถ่ายทำและตัดต่อ

สิ่งที่สะท้อนออกมาคือจิตสำนึก
และการสร้างแรงบันดาลใจของเด็กๆในชุมชน

ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ

ที่ต้องร่วมกันเฝ้าดูแล
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ

เหมือนเช่นตัวอย่างที่เราลงมาทำค่ายหนังสั้น
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างใน
เป็นแรงบันดาลใจให้เขาแบบว่ารักบ้านเกิดของเขา
การเปิดโอกาสให้เด็กในชุมชน

มีส่วนช่วยฝึกกระบวนการความคิด
การวางแผนและฝึกฝนตนเอง
เพื่อสะท้อนความคิดเรื่องราวต่าง

และปกป้องทรัพยากรร่วมกันของคนในชุมชน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน